หลบหนีออกมานะครับจากสถานีตำรวจ
ภูทรช้างเผือกที่จังหวัดเชียงใหม่

ขณะที่เดินอยู่ริมถนนที่อำเภอสารพีครับ
นายวิศนุแสงทงชัยชนะอายุสามสิบหกปี

สะดอกกุญแจหลบหนีออกจากห้องขัง

จนถูกตำรวจตั้งรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาท

เครือข่ายเพื่อนฝูงของผู้ต้องหา
ไปพบตัวขณะที่เดินอยู่ริมถนน

ตำบลหนองปึ้งอำเภอสารพีนะครับ

เพราะว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับที่หลบหนีไป

ที่ติดกับมุ้งลวดในห้องขัง

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสำเร็จ
แล้วก็เปิดประตูออกไปซ่อนตัวในห้องขังอีกห้อง
ที่ไม่ได้มีการล็อกกุญแจเอาไว้

ตัวผู้ต้องหาอีกคดีเข้าไปควบคุม

ขออาศัยอยู่กับบ้านเพื่อนจนถูก
ตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุด

คือหลบหนีออกจากที่ควบคุมขัง
โดยทำอันตรายต่อสิ่งกีดกัน

สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกก็บอกว่า
ตำรวจเตรียมว่าจ้างให้ช่างไป

ไม่ให้ผู้ต้องหาเอื้อมมือออกไปล้วงถึงกุญแจได้

เพื่อป้องกันการหลบหนีที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครับ